ดินสไลด์ถล่มหมู่บ้าน แปด ศพจมทะเลโคลน

คือเจ้าหน้าที่ช่วยกันอย่างทุลักทุเลนะคะ

ดินบนภูเขาชาวบ้านเรียกว่าเขาห้วยขาบเนี่ยนะ
ไม่สามารถที่จะรองรับแล้วก็อุ้มน้ำไว้ได้
ดินสไลด์ถล่มลงมาฝังทั้งเป็นแปดศพนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ใช้รถแบ็คโฮลสองคันนี้นะครับ
ตักหน้าดินออกแล้วก็ไปค้นหาร่างทั้งแปดศพ
ตอนนี้พบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

คนแรกก็คือนายตุ้ยอัคระอายุสี่สิบเจ็ดปี
นางกาบแก้วอัคระอายุห้าสิบเจ็ดปี
นายธนากรอัคระอายุ สามสิบสาม ปี
นางสาวกมลรัฐอัคระอายุ สามสิบสี่ ปี
เด็กหญิงชรินรัฐอัคระอายุสิบปี
นางสาวนัทธิชาอัคระอายุ ยี่สิบสอง ปี
เด็กหญิงนัทธิดาอัคระอายุสามขวบ
แล้วก็นางกาอัคระอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
ทั้งหมดนามสกุลเดียวกันเป็นญาติกัน
แล้วก็สร้างบ้านก็คือสร้างบ้านในระแวกเดียวกัน
พอดินมันสไลด์ลงมาก็เลยไปทับบ้านสี่หลัง
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตแปดศพค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบสอง
กองกำลังผาเมืองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ระดมกำลังช่วยเหลือแล้วก็ค้นหาผู้สูญหาย
โดยได้มีการนำรถแบ็คโฮลแล้วก็เครื่องจักรหนัก
มาค้นหาในจุดที่เกิดเหตุดินสไลด์ลงมา
แต่การช่วยเหลือคือเป็นไปอย่างทุลักทุเลยากลำบากค่ะ
เนื่องจากว่าตลอดระยะเวลาในการช่วยเหลือ
ฝนตกลงมาไม่ขาดสายมีดินโครนถล่มลงมาจำนวนมากต่อเนื่อง
แต่ว่าที่สุดแล้วก็สามารถพบผู้เสียชีวิตทั้งแปดศพได้
ฝ่ายปกครองอำเภอบ่อเกลือทหารจากมณฑนฐานบกที่สามสิบ
และก็หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง
ก็คือเป็นจุดเกิดเหตุที่อำเภอบอกเกลือ
ได้มีการอบพยพชาวบ้านห้วยขาบทั้งหมด หกสิบเอ็ด ครัว
เรือนจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด คน ไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
เรือนสว่าตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือ
ซึ่งห่างจากหมู่บ้านสักประมาณห้ากิโลเมตร

เพราะว่าในหมู่บ้านตอนนี้ฝนยังตกต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่เกรงว่าอาจจะมีเหตุแบบนี้ก็คือซ้ำรอยอีก
ก็เลยมีการอบพยพไปแล้วก็พื้นที่ดังกล่าว
ถูกประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
จากเหตุการณ์ดินสไลด์ทับบ้านเรือนประชาชน

เมื่อสักครู่ที่เราเห็นไปเป็นภาพข่าว
ผู้สื่อข่าวของเราผู้สื่อข่าวในพื้นที่
เราไปเก็บภาพมาแต่ทีนี้ช่วงของการเกิดเหตุการณ์
มีคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
และสามารถเก็บภาพคลิปช่วงวินาทีที่เกิดเหตุ
หลังเกิดเหตุได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
สภาพเส้นทางตอนนี้เส้นจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
นะครับ มาอำเภอบ่อเกลือ ถูกปิดขาดอย่างสิ้นเชิงนะครับ
เพราะว่าแต่ละจุดที่ดินถล่มลงมาเนี่ยเอ่อ
มีความยาวแต่ละจุดเนี่ย ประมาณ มีสามสิบเมตรห้าสิบเมตรขึ้นไป

หดหูมากคือ มีแต่หัวโผล่ออกมาจากพื้นดินนะครับ
ชาวบ้านและเจ้าที่บอกว่าโอ้โหถ้ามีแต่หัวโผล่มาขนาดนั้นคงไม่ไม่รอดแล้ว
แหละครับ นะครับผมนี่ครับสภาพ เส้นทางจาก อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
จะไปบ่อเกลือนะครับ ถูกปิดขาดอย่างสิ้นเชิงนะครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันนะครับ
นี่ครับ ดินก็กำลังจะถล่มลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไหลลงมาละไหลลงมาละเดี๋ยวผมต้องรีบออกจากจุดนี้ก่อนนะครับ
นะฮะ เป็นห่วงเป็นห่วงเจ้าของคลิปด้วยนะ เนี่ยถ้ายืนยืนอยู่แล้วมัน
สไลด์ลงมาเนี่ย ในขณะที่เขาถ่ายอยู่เนี่ยก็คือฝนยังตกอยู่
แล้วก็จะเห็นดินยังลงมาอยู่เลยเป็นดินลักษณะผสมกับน้ำและเป็นสีแดง
มันค่อยไหลลงมาเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าบริเวณนี้นะคะสักประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเนี่ย
คือหุบเขาทั้งนั้นเลยนะคะ หุบเขาสลับซับซ้อนเขาเรียกกันว่าหุบเขาห้วยขาบ ครับ
แล้วลักษณะดินคือเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยค่ะฝนก็ตกหนักต่อเนื่องดินมันอุ้มน้ำไม่ไหวนะคะ
มันก็เลยถล่มลงมา คลิปคลิปนี้นะคะถูกแชร์ในผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่านนอุดรค่ะ
รายงานเขาถ่ายไปด้วยแล้วก็รายงานไปด้วยเนี่ยนะคะถึงสถานการณ์หลังจากที่เกิดเหตุดินสไลด์เนี่ย
อบ่อเกลือ มีชาวบ้านหมู่บ้านอ่น เมื่อทราบข่าวเขาก็พยายามเดินเท้าไปที่สันเขา
หมายถึงสองคนที่มีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะคะเขาบอกว่าสองคนนี้จะพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
ส่วนข้อมูลของชาวบ้านในตอนแรกเข้าใจว่ามีผู้อยู่ในบ้านและถูกดินถล่มทับเนี่ยเก้าคน
ซึ่งต่อมาทราบภายหลังว่าอีกหนึ่งคนไม่ได้อยู่ในบ้านก็เลย รอดเนี่ยนะคะ ค่ะ
ทางเฟซบุ๊กอีกหนึ่งเฟซบุ๊กที่มีชื่อว่าล่าเป็นเฟซบุ๊กเผยแพร่งานเกี่ยวกับป้องกันและปราบปรามของกรมการปกครอง
โพสต์ข้อความถึงผู้รอดชีวิตในบ้านหลังดังกล่าว ข้อความอ่านได้ดังนี้
ธรรมชาติปราณีแล้วใช่ไหม รอดมาได้หนึ่งเดียว ขณะที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวเดียวกันพร้อมกัน แปด คน
สูญเสียลูกน้อยวัยสามขวบ พ่อแม่พี่น้องและภรรยาอย่างกระทันหันรวม แปด ชีวิตจากเหตุดินโคลนถล่ม
คนที่รอดชีวิตนี่เป็นทหารพราน
เนื่องจากช่วงเวลานั้นมาเข้าเวร

เขาก็เลยบอกว่าอยากจะส่งกำลังใจ
ให้ผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวนี้

เพราะว่าสูญเสียคนทั้งครอบครัวเลยค่ะ